สุดปปชนั้นได้ชี้มูลความผิดวินัยร้ายแรง
ปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชนะครับได้ชี้มูลความผิด
ร้องเรียนกล่าวหาพลตำรวจโทพิสันจุดิลก
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในสมัยที่ยังดำรงตำแหน่งผู้บังคับการ
กองโยธาธิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในกรณีที่ละเว้นไม่ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริง
เรื่องของราคาซ่อมแซมระบบน้ำปลาปลาผิดพลาด
แต่กลับเรียกเงินจากผู้ว่าจ้างซ่อมแซม
ซึ่งจากเรื่องนี้ครับทางปปชนั้นได้มีมติให้
พลตำรวจโทพิสันมีมูลความผิดวินัยอย่างร้ายแรงครับ
โดยเรื่องนี้นะครับพลตำรวจโทพิสารยืนยันว่า

และไม่มีความผิดตามที่ปปชกล่าวหา
เรื่องนี้นั้นมีประเด็นก็คือผู้ที่เคยเป็นพยาน
ให้ว่าตนเองนั้นไม่มีความผิด
แต่กลับมายื่นชี้มูลว่าตนเองนั้นผิดครับ
จากนี้จะทำเรื่องให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณา

พิจารณาว่าไม่สามารถดำรงตำแหน่ง
เลขาธิการสมาคมได้ก็พร้อมที่จะยอมรับนะครับ
ขณะที่ทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ยืนยันว่าทีมชาติไทยนะครับจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง

โดยจะเล่นเป็นทีมเย่าก่อนนะครับก็คือการเล่นในบ้านของเรานี่แหละครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ที่เดินทางมาเสนอแผนงานในวันที่สองพฤษภาคมนี้
ก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันดังกล่าวเลยครับ